แต่ว่าข่าวที่ไม่เงียบเลยแล้วก็ดังตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆของเมื่อวานที่เหตุเกิดในโรงเรียนแถวๆบางบัวทอง ที่ตอนแรก ตอนแรก เป็นข่าวว่าคีย์บอร์ดระเบิด คีย์บอร์ดระเบิดในห้องคอมพิวเตอร์แต่ในที่สุดกลายเป็นเหตุปืนลั่น ปืนลั่นใส่อืม ค่ะ อืม นักเรียนชั้นม สาม น้องเสียชีวิตเลยนะครับ ในโรงเรียนวัดลาดปลาดุก
น้องต้าเพื่อนของนายนพสินหรือว่าน้องโชคอายุสิบห้าปี
ไปสอบปากคำครับที่สภ.บางบัวทอง
น้องต้าเนี่ยสารภาพบอกว่าขโมยปืนลูกโม่นะ
ตอนแรกบอกปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดมาจากพระผู้ปกครอง
แอบพกมาโรงเรียน แล้วก็ควักปืนออกมา
มันเกิดไปลั่นใส่ศีรษะน้องโชคกระสุนทะลุไปถูกแป้นคีย์บอร์ด
ได้รับความเสียหาย หลังเกิดเหตุชุลมุนครับ
เกิดช่วงชุลมุน น้องก็โทรศัพท์หาในกันในการเป็นนามสมมุตินะนะครับ
เพื่อนสนิทให้มาที่โรงเรียนหน่อย
มาเอาปืนที่ก่อเหตุไปซ่อนซะ แต่พระผู้ปกครอง
ท่านก็ถูกสอบ ท่านปฏิเสธบอกท่านไม่มีปืน
เอาล่ะยังไงล่ะน้องต้าคราวนี้ก็เลยยอมรับว่าเอา
เล่าบอกว่า หลังเกิดเหตุต้าแชทมาบอก
บอกทำยังไงดีทำปืนลั่นใส่เพื่อนไปแล้ว
มาเอาของไปที เขาจึงรีบขี่รถนะครับไปหาที่โรงเรียน
ต้าก็ส่งเสื้อตัวหนึ่งให้ม้วนมาม้วนมาเสื้อตัวนี้
เขาก็ไม่คิดอะไร พอถึงบ้านสะบัดเสื้อออกเอาปืนหล่น
เขากับเพื่อนเนี่ยก็เลยขี่รถเอาปืนไปทิ้งลงคลองบางไผ่ครับ
นี่ฮะปืนที่เจอเมื่อกี้อ้างว่าไงนะบอกว่าเป็นปืนลูกโม่ใช่ไหม
แต่ที่เจอเนี่ยวงอยู่น่ะเป็นปืนไทยประดิษฐ์ครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ นะครับเจ้าหน้าที่งมขึ้นมาได้
นี่แหละครับของกลาง จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีที่ศาลารอรถโดยสารถนนเลียบคลองบางไผ่ครับ
ไปเจอเนี่ยฮะเราพยายามทำลูกศรชี้ไว้ให้
เพราะภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กลุ่มเยาวชนชายห้าคนนั่งอยู่ในศาลา
จากนั้นคนที่สวมเสื้อแขนยาวสีดำ
ลุกขึ้นนี่แล้วก็เอ๊ะ หยิบหรือทิ้งอะไร นะครับ
ลงคลองไปนะครับตำรวจสภบางบัวทองนะครับ
ประสานสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำเยาวชนทั้งสิบเอ็ดคนละ
คราวนี้ เยอะแล้วเรื่องใหญ่แล้ว ทั้งที่เป็นพยานแล้วก็ผู้ร่วมก่อเหตุ
ทั้งหมดเพื่อคลี่คลายคดีตั้งแต่ห้าทุ่มของเมื่อวานนี้จนเช้า
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองคิดดูฮะ พลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านไปร่วมสอบปากคำด้วย
นะฮะนักเรียนที่ก่อเหตุเนี่ยซึ่งตัวของเด็กที่เข้าร่วมกระบวนการสอบปากคำเนี่ย
กระทำร่วมกับสหวิชาชีพนะครับยาวนานตลอดทั้งคืนจนถึงตีห้า
แล้วจะเริ่มสอบปากคำอีกครั้งในเช้าวันนี้ฮะ เนื่องจากก่อนหน้านี้ทำไมอะ
ทำไมสอบกันยาวนานข้ามคืนแล้วเกินสอบปากคำเด็ก คือเด็กให้การไม่ตรงกันหลายครั้งครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ให้การกลับไปกลับมาไม่ยอมพูดความจริงว่างั้นเถอะตั้งแต่แรก
ทำให้กระบวนการสอบปากคำเป็นไปอย่างยากลำบากครับ
ส่วนสาเหตุที่เขาพกปืนมาโรงเรียนเขาอ้างว่ามีปัญหากับเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนเดียวกัน
แต่ไม่ใช่ผู้เสียชีวิตนะ และปืนที่พกเนี่ยเอามาจากเพื่อนสนิทในกลุ่ม
ซึ่งทำขึ้นมาเองไม่ใช่ของพระแล้วนะคุณผู้ชมไม่ใช่ของพระผู้ปกครองที่เอาเป็นลูกโม่แล้วนะ
ในที่สุดครับการสอบสวนนะครับสอดคล้องกันบอกว่าปืนลั่นแหละ
ขณะเกิดเหตุไม่มีการหยิบปืนออกมานะครับคุณผู้ชมขณะเกิดเหตุปืนอยู่ในกระเป๋าเสื้อกันหนาว
แล้วเกิดปืนลั่นใส่น้องโชคที่กำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เบื้องต้นจากการตรวจเสื้อกันหนาว
มีรูกระสุนจริงๆทั้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้ง
คุณผู้ชมทีมข่าวได้คุยกับน้องต้า น้องต้าเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องยืนยันว่า
พี่ผมไม่ได้มีปัญหากับผู้ตายเลยนะ ก่อนเกิดเหตุผมกำลังวิ่ง พอดีเพื่อนเรียก
เพื่อเรียกเนี่ยขณะที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยเขาลืมไปว่าไอ้ปืนมันอยู่ในเสื้อที่ม้วนเอาไว้
พอดึงเสื้อออกมาจากใส่ปืนหล่นพื้นครับแล้วมันลั่น ลั่นปั๊บพอเห็นเพื่อนล้มลงเนี่ย
ก็วิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับยืนยันนะครับว่าเป็นเพื่อนสนิท
ไม่ได้ตั้งใจยิงไม่ได้ยิงไม่ได้โกรธแค้นโกรธเคืองอะไรกันมาครับ
มีเรื่องอะไรกันป่ะไม่มีแล้วปุ๊บมันเราทำหล่นยังไง ก็วิ่งถือไปปกติครับ วิ่งถือไปปกติเลย วิ่งวิ่งฮะ เพื่อนมันเรียกผมก็เลยวิ่งถือไปผมไม่รู้ว่าปืนอยู่ในผ้าผมลืม ผมลืมง่าย ไม่ได้ลั่นออกจากผ้าคือมันผมดึงเสื้อผมยาวเสื้อมาใส่ อะไรมันตก ฮะ ยืนถือไป อ๋อวิ่งไป อ๋อ อ๋อมันลั่นออกจากผ้าเลยเหรอ อ่า หล่นหล่นตรงไหน ใส่น่าจะใส่พื้น
เพราะว่าตอนเก็บผมเห็นอยู่ที่พื้น ครับ อยู่ที่พื้นแล้ว อ๋อ
ไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้อะไรกันเลย อ๋อมันเพื่อนสนิทผม เพื่อนสนิทเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันตอนนี้ปืนมันลั่นผมก็วิ่งมาช่วยมันก่อน
หลังสอบปากคำเสร็จนะครับตำรวจนำตัวน้องต้าเนี่ย
ไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากลุ่มเด็กที่ทำปืนลั่นใส่เพื่อนแบบนี้นะครับ
น้องต้านี่ถูกแจ้งสามข้อหา กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
เจ้าของปืนถูกแจ้งสองข้อหาครับมีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐาน และในกันนะครับคนที่เอาปืนไปทิ้งถูกแจ้งสามข้อหาคุณผู้
มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐาน ส่วนเยาวชนอีกสามคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐานครับ
ในมุมของผู้สูญเสียนะคะซึ่งก็คือครอบครัวของน้องโชคเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็ได้ไปเชิญดวงวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุค่ะ
ถ้าเราได้ดูภาพบรรยากาศก็จะเห็นเลยค่ะว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
คุณยายที่รักและผูกพันกับน้องต้ามากเนี่ยนะคะ
วันนี้ร้องไห้ถึงขั้นเดินไม่ไหวค่ะคุณณัฐพงศ์
นี่คือบรรยากาศตอนเช้าค่ะซึ่งครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายที่จุดเกิดเหตุนะคะ
คุณยายร้องไห้จนท่านเดินไม่ไหวอะค่ะแล้วก็นำน้ำชามาให้หลานค่ะ
บอกว่าหลานชอบดื่ม หลังจากนั้นทั้งหมดก็ขึ้นไปทำพิธีที่ห้องที่เกิดเหตุ
พร้อมด้วยคุณครูฝ่ายปกครองนะคะ
ระหว่างทำพิธีค่ะนี่คือคุณยายที่ร่ำให้บอกกับดวงวิญญาณหลานบอกให้กลับบ้านนะคะ
ทางญาติก็ร้องไห้กันทุกคนค่ะหลังจากเห็นสภาพร่องรอยจุดที่น้องเสียชีวิต
ซึ่งตรงจุดนี้วันนี้ยังมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่ค่ะ
โชคตามยายมานะโชคนะลูก
คุณยายนี่ผูกพันกับน้องโชคมากนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีตัวแทนคุณครูก็เข้ามาพูดคุยกับทางญาติของน้องโชคนะคะ
บอกว่าโรงเรียนพร้อมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในงานบำเพ็ญกุศล
และวันนี้ครูบางส่วนก็ต้องให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานเขตการศึกษาด้วยนะคะ
ก็ยังไม่ได้เดินทางไปร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมศพน้องโชคค่ะ ขอโทษอีกทีนะครูไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย แล้วครูก็ไม่ได้ปกป้อง
เนาะ ครูเข้าใจ น้องเป็นเด็ก ครูรู้น้องเป็นเด็กดีครูรู้ กำลังเตรียมครูสอนเด็กครูสอนน้องมาตลอด
ทางตัวแทนครูก็ออกมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้ทางโรงเรียนก็ตั้งเครื่องเส้นไหว้ให้กับดวงวิญญาณที่หน้าห้องที่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมา
บอกว่าปืนมันลั่นจริงๆเหรอนี่ฮะดูข่าวไปกับเราตั้งข้อสังเกตได้
แม่ยังคล่องใจเลย แม่ของน้องโชคผู้เสียชีวิตคล่องใจอยู่สองเรื่อง
หนึ่ง หนึ่งนะ ปืนลั่นจริงเหรอ สอง โรงเรียนปล่อยให้เด็กเอาปืนเข้าไปในโรงเรียนได้ยังไง
ทำให้ลูกเธอเสียชีวิตครับ นางสาวปวีณางามสุดแม่ของน้องโชคครับติดต่อเข้ารับศพน้องโชคที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ นางปวีนาบอกว่าครอบครัวข้องใจนะข้องใจคำให้การของผู้ก่อเหตุ
และพยานหลักฐานระบุชัดว่า จุดที่ถูกกระสุนเนี่ยมันอยู่ในระยะประชิด เรียกร้องให้ตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดครับ
ยืนยันว่า ลูกไม่ได้เป็นเด็กเกเรเป็นคนสนุกชอบเล่นกับเพื่อน ส่วนที่เพื่อนที่ก่อเหตุไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นมาก่อน
ทืบกันก็พอแล้วมั้งแม่บอก
หากเจอผู้ก่อเหตุแม่จะเข้าไปถามว่า
ทำไมถึงทำกับลูกแม่ได้
นอกจากนี้แม่ยังมองว่าการปล่อยให้เด็กเอาปืนเข้ามาทำร้ายกันในโรงเรียนเนี่ย
นะทำไมโรงเรียนไม่มีมาตรการความปลอดภัย

จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกของแม่ให้ถึงที่สุดครับ
ปากเสียงหรือว่าทะเลาะกับกับคู่กรณีคนนี้ จริงไหมฮะ อันนี้

ก็คือน่าจะเป็นคุณครู

เชื่อมั่นเลยว่าโชคไม่มีทางหาเรื่องหรือว่ามีเรื่องกับใคร
ค่ะ ว่าเป็นปืนปืนลั่น

ค่ะในเมื่อคำแรกให้การว่าตั้งใจคือมันหลายอย่างนะ
แต่พอทีนี้มาเปลี่ยนประเด็นคือต่อให้เปลี่ยนประเด็นยังไง

ถ้าชันสูตรออกมาว่าเป็นการกระทำที่
คุณผู้ชมครับตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เข้าพูดคุยกับแม่ของน้องโชคนะฮะ

แล้วก็ขอเอกสารเพื่อพิจารณาเงินเยียวยา